นะครับนักพนันกว่าครึ่งร้อยครับ

ไม่มีตำรวจ มีแต่ฝ่ายปกครอง
ใช่นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไม่ต่ำกว่าห้าสิบนาย

ในตลาดในใน

เขตลาดกระบังข้างนอกเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์สาม

เฮ้ยเขายึดเขาเผาไปหมดแล้วไหมเหรอ

พบคนกำลังล้อมวงเล่นพนันรอบโต๊ะไฮโล
คุมตัวไว้ได้หกสิบเจ็ดคน

ของกลางเป็นโต๊ะไฮโลขนาดใหญ่สองโต๊ะ

ไพ่บาคาร่าเสือมังกร

กล้องวงจรปิดยี่สิบสามตัว

ผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง
หัวหน้าชุดปฏิบัติการท่านระบุว่า

บ่อนนี้ลักลอบเปิดมานานกว่าสองเดือนแล้ว

ได้ตั๋ว โอ้โห
ตัวด้วยนะผมได้ยินอยู่สองตอน

มีตัวผู้ใหญ่ตัวเด็ก
อะไรก็ว่าไปอันนี้ก็มีตั๋วเหรอบ่อน
มีตัวอนุญาตให้เปิดไง

หัวหน้าชุดจับกลุ่มหน่อยฮะ

เป็นบ่อนสะดวกซื้อนะครับเหมือนกับร้าน
ค้าสะดวกซื้อเลยที่สามารถเปิดทั่วไปในชุมชนใหญ่ๆคนที่เข้าเล่นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีเล่นครบทุกอย่างแต่มารอบนี้เขาเรียกว่าชาวบ้านเขาบอกเองว่าบอกว่าให้ตั๋วมาแค่ไฮโลก็อาจจะเข้าข่ายที่จะพิจารณาได้ว่าเป็นผู้มีอิทธิพล
หลังจับกลุ่มครับเจ้าหน้าที่คุมตัวพนักงานก็ขออภัยนักพนันนักพนันแล้วก็ผู้เล่นนะครับ
แล้วเดี๋ยวเขาจะรายงานผลการจับกลุ่มไปยังกองบัญชาการตำรวจนครบาลให้รับทราบ
แล้วก็เตรียมจะขยายผลหาที่มาที่ผมบอกอะตู้ม้าหรือตู้สล็อตน่ะ
ตั้งแต่ปีสองพันร้อยห้าสิบเจ็ดเขาจับกลุ่มทั่วประเทศได้สี่พันกว่าตู้
นี่คือเข้ามาใหม่หรือว่าตอนนั้นแอบเก็บเอาไว้
ทำไมมันยังอยู่อะมันยังอยู่นะครับ
ท้องที่สนร่มเกล้าครับท้องที่สนร่มเกล้าผมว่า
เดี๋ยววันนี้คงมีคำสั่งอะไรออกมาแหละดูแล้ว
เพราะว่าอยู่ไม่ได้ยินตู้ม้ามานานแล้วนะ

นี่กำลังให้ดูคำรอดูคำสั่งเด้งใช่ไหมล่ะ
ก็มันคงหลีกเลี่ยงไม่ได้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้แหละ เป็นแบบนี้

คือถ้าฝ่ายปกครองร่วมกับตำรวจสนร่มเกล้า